คุณผู้ชมมาดูในโลกโซเชียลอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้เขาแชร์กันเยอะมากเลย

เพราะว่าเขามากับแบบความแบบเขาใช้คำว่าอะไรดีอะ

คือดีเจรุ่นใหญ่ต้องชิดซ้ายเลย
ถ้าเกิดเจอกับดีเจหนุ่มคนนี้ไปดู มองตาก็รู้ใจ
เขาดาวผ่านไปคนมีใจเมื่อไหร่จะผ่านมา
คือคนนี้เราเคยอ่านข่าวไปแล้วว่าน้องดีเจคนนี้เขาดังมาก

ถูกต้องมีพลพักมาแบบเป็นก๊กเป็นกวนกันเลย

เป็นความสามารถของน้องน้องน่าจะมีความชอบทางนี้แหม

เห็นแววของน้องแล้วก็ชักชวนเข้าไปแก๊งได้นะคะ
ชอบน้ำชอบภูเขาเมื่อไหร่จะชอบเราบ้างอะ
นี่คือหนุ่มน้อยดีเจหน้ามนต์ต้อนรับปีหมูแบบนี้
น้องวิวนะคะหรือว่าเด็กชายธัญฑรโพมณี
อายุสิบขวบเท่านั้นเองนะเรียนอยู่ชั้นปสี่ค่ะ
จากในคลิปที่คุณเห็นเนี่ยทั้งลีลาฝีปากของเขานี่ไม่ธรรมดานะ
ท่าเต้นก็พริ้วไหวสุดเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญคือใครเห็นก็ต้องเอ็นดูน้อง
เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากนายสรายุทธ์เอียบมงคล
อายุยี่สิบปีเนี่ยนะคะเขาเป็นพี่ที่เล่นกันแถวบ้านเนี่ย
เป็นพี่ของน้องวิวพี่เพื่อนบ้านก็เล่นกันมา
มีการสอนกีฬาให้กับน้องเล่นด้วยกันเต้นด้วยกัน
เปิดเพลงฟังกันคือสนิทกันนี่แหละ
แล้วก็เห็นว่าน้องวิวเขาชอบร้องเพลง
ชอบแบบจำมาเปิดเพลงอะไรแบบนี้มีความกล้าแสดงออก
ก็เลยอัดคลิปน้องตอนที่น้องเป็นดีเจ
แล้วก็เอามาโพสต์เฟซบุ๊กแรกนะคุณ
ยังไม่ค่อยมีคนสนใจนะแต่ว่าโพสต์ไปหลายคลิปนะ ครับ

พอคลิปที่สามที่สี่โอ้โห ยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ย
มาเป็นแก๊งเลยเอาไปฟังกันค่ะพี่สรายุทธ์ยังไง
ผลที่ทำก็คืออยากให้เด็กไม่ไปยุ่งกับสารเสพติดนะครับ

น้องวิวนี่คือโฉมหน้าผู้ที่ปลุกปั้นน้องวิวมา
นี่ไงเป็นแบบแมวมองเป็นนักปั้นมือทอง

เสื้อต้อนรับปีหมูทองกันเลยนะครับ พริ้วมากค่ะลูก
พลิ้วมากเลยน้องวิวนอกจากอยากจะให้น้องกล้าแสดงออกนะคะ
ก็คือสนับสนุนให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์หันมารักดนตรีเล่นกีฬา
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองอันนี้สำคัญ
วันนี้เด็กกลุ่มนี้เขาไม่เล่นกีฬาแล้วนะครับ

อันนี้เป็นแค่การถ่ายทำคลิปวิดีโอขึ้นมา
เขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคุณผู้ชม
น้องเขายังมีโรคกลางวันแสงสีอันนี้ก็ถ่ายกลางวัน
แต่ว่าปิดไฟแล้วก็ตกแต่งไฟให้มันเหมือนกับว่าเป็นแบบผับตื๊ดหน่อย
จำลองเหตุการณ์ว่าน้องเขาเนี่ยถ้าเป็นดีเจแล้วจะโชว์ลีลายังไงบ้าง

คือน้องเขากล้าแสดงออกเอาง่ายคือกล้าแสดงออกนี่แหละ
แล้วก็อยากสนับสนุนให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่คนเขาชอบเนี่ยก็คือเวลาน้องวิวใช่ไหม
วิวเขาบอกว่าเปิดเพลงแล้วเขาจะมีคำคม
เออเว้นจังหวะคำคมไม่เหมือนดีเจ

รู้สึกว่ามัน กระแทกใจ

ข้ามทางให้ใช้ม้าทางม้าลาย
แต่ว่าถ้าอยากข้ามความเดียวได้

อารมณ์แบบนี้เป็นแบบคำคมอะไรอย่างนี้มันก็
มีแบบที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง
ก็มีหลายกระแสนะในโซเชียลเขาก็คอมเมนต์กันไปต่างนะ
แต่ว่าเราก็อยากจะให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์
ถ้าเกิดทำอะไรที่มันสร้างสรรค์
มีไอเดียดีก็ทดลองกันดู
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันก็ทุกคนก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะ
เด็กมีความสามารถมีพรสวรรค์แบบนี้ก็ต้องสนับสนุน

เต้นมันจริง